ตกลงโทรศัพท์ของของน้องโมได้คืนจากบังแจ๊กหรือยัง
มาถึงเวียดนามแล้วค่ะ ถึงเวียดนาม
หมายถึงบังแจ๊กบังแจ๊กบอกแม่ บอกว่าส่งมา ส่งมาฮะ ไปผ่านเวียดนามนะ
ส่งมาจากอเมริกาเนี่ย แม่เช็คยังไงเช็คพัสดุหรือเช็คยังไง
พัสดุ แม่เช็คเลขที่พัสดุ ค่ะ
เขาโทรมาบอกคือเขามีอย่างอื่นส่งมาให้คุณแม่ด้วยอ่า
อะมันก็ติดอยู่ตรงนั้นอะ ค่ะ คือคิดว่าติดเรื่องภาษี ครับ
ภาษีมันสูง แสดงว่าแม่คุยกับบังแจ๊กอยู่ตลอด
คุยตลอด บังแจ๊กเนี่ยแหมจะพูดแล้วก็ยังไงอะ
คุณแม่ ถ้ากับคุณแม่เนี่ยบางแจ๊กดีนะคุณแม่กับคนอื่นคุณแม่ไม่ทราบนะคะ
กับคุณแม่เนี่ยบังแจ๊กเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่ง เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งเลย
ที่เราคบที่เราคุยด้วยอืมอืมพูดความจริงทุกอย่าง
คุณแม่บอกว่า เอาโทรศัพท์น้องโม ไป ดูซิว่ามีอะไรในนั้นบ้าง
อ่าไปค้นดู แล้วดูดมาส่งมาให้เครื่องคุณแม่ ครับ
เขาก็ทำอย่างที่คุณแม่สั่ง เอาแต่บางแจ๊กเขาบอกมาตลอด
ไม่ใช่หรือว่าว่าน้องโมน่าจะถูกฆาตกรรม เขาก็บอก
แต่เขาไม่ได้มีภาพไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย
แต่แม่กลับไม่ติดใจเรื่องเรื่องที่ลูกสาวจะถูกฆาตกรรม
แต่คิดว่ามันน่าจะอาจจะเป็นประมงประมาทร่วมเป็นอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
คือฆาตกรรมเนี่ยนะคะครับมันแรงนะอืม
คุณมีหลักฐานไหมล่ะ มันต้องมีหลักฐาน ใช่
คุณมีไหม หาไม่ได้เลยค่ะ แต่มันหาไม่ได้อย่างเงี้
ปัจจุบันก็ยังหาไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เขาบอกเขาส่งโทรศัพท์ของคุณตังโมเนี่ย
ใช่ เขาเบื่อแล้ว เขาเบื่อดูแล้ว คืนมาให้คุณแม่แล้ว เขาเบื่อแล้วเลย
บอกเขาเบื่อดูเลยเหรอ ไม่หรอกคุณแม่พูดเอง แล้วแล้วเขาบอกแม่ว่าเขาส่งมาแล้วมันติดอยู่เวียดนาม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อพร้อมกับของอย่างอื่นที่ส่งให้แม่ด้วย มีอะไรบ้างของอย่างอื่นเขาบอก
มีกระเป๋ามีนาฬิกา อืม ใช่ซื้อของมาฝาก อุ้ยเหรอ ซื้อของมาฝาก
แต่ติดอยู่เวียดนาม ติดอยู่เวียดนามแล้วภาษีแพง แล้วใครต้องจ่ายภาษีอะออกมา
คุณแม่ เหรอถ้าคุณแม่ แล้วจะทำยังไงเนี่ยใครจะดำเนินการให้เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ดำเนินการไปที่ปรายศนีย์ที่เวียดนามคือเวียดนามเขายังไม่เจริญ
กี่บาทนะกี่บาท ปรายศนีย์โอ้เยอะค่ะ เป็นหลักหมื่น
เดี๋ยวแม่ต้องไม่จ่าย ใช่ ถ้าคุณแม่อยากได้นะ ค่ะ อืม
กระเป๋าสวยด้วยคุณแม่เห็นแล้วเพราะเขาส่งรูปมาให้ดู
แล้วไม่อยากได้โทรศัพท์ลูกคืนเหรอ อยากต้องต้องจ่ายภาษี
โทรศัพท์ลูกเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยในเครื่องเนี่ยไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้น
แต่ของมันอยู่ก้อน เดียวกันนี่แหละพัสดุกล่องเดียวกันนี่แหละแต่ ของใช่
ใช่ใช่ค่ะคือได้มาเนี่ย ก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นภาพใดของน้องโมในกล้องนั้น
เพราะเขาได้ดูดออกไปแล้วไปใส่เครื่องเขา ก็เลยอยากไปได้อ่า
ไปจ่ายผสมภาษีมาอย่างน้อยก็ยังได้กระโปรงกระเป๋าอะไรที่เขาส่งมาให้อย่างนั้นดีกว่า
เครื่องนี้คุณแม่จะเอามาใช้กับ สิ่งประจำวันในชีวิตของคุณแม่คุณคุณแม่จะเอามาร้องเพลง
จะมาร้องเพลง วีซิง ร้องไปกี่เพลงแล้วเนี่ยทุกวันนี้ วีซิง
หกร้อยเพลง หกร้อยกว่าเพลงแล้วแก้เครียดเหรอ แก้เครียด วันละคืนละยี่สิบเพลง
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง